มาต่อกันที่คุณชาคิดครับกันบ้าง

พี่ชาคริสเนี่ยเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของการทำงานนะ

ก็ประสบความสำเร็จไปซะหมดเลย

ยังมีเรื่องที่พี่ชาคริสเองก็กังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะ
อย่างเรื่องของอาการป่วยคุณแม่เขา
คุณ พี่ชาคริสบอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ

ต้องเข้าโรงพยาบาลมาระยะหนึ่งแล้ว
โดยตอนนี้เขาเองก็คุณแม่เองก็ได้ออกมาพักฟื้นที่บ้านด้วย
แต่ว่าพี่ชาคริสบอกเลยว่ายังห่วงอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้คือ
อาการตัดเพาะของคุณแม่คนป่วยไงคุณ

เพื่อไม่ให้คุณแม่อยู่ในภาวะเครียดนั่นเองค่ะ

มันต้องคอยระมัดระวังตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็

เราจะต้องยอมรับมันว่าเราเองก็ต้องทำให้ดีที่สุดเมื่อมีเวลาให้เขา
ก็ให้เขาเมื่อเวลาที่เราต้องทำงานก็ต้องทำ
เพราะว่าถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีใครดูแลนะ

ถ้าเกิดมันจะต้องเป็นมันก็คงต้องเป็น
ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นเราอยู่ในสภาพเราเองต่างหากอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้

มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาการที่ คนรอบข้างก็ต้องคอยระวังตัวเองไปด้วย
เพราะว่ามันค่อนข้างเซ็นสิทีฟ
แม่เป็นคนสอนเราเองถึงตอนนี้ก็แบบขอให้สู้อีกหน่อย
มันหายได้มันกลับมาได้คนอื่นเขาตั้งสี่ห้าปี
อายุขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีก็สู้กันอีกนิด

ก็ต้องดูแลคุณแม่กันต่อไปให้กำลังใจกันด้วย
ผู้ป่วยทุกคนเลยที่อยู่ที่บ้านต้องการกำลังใจนั่นเองนะคะ
ทั้งคนป่วยและที่สำคัญคนดูแลอย่าหมดกำลังใจ